ปกติแล้วเขาจะควงคาทางแค่แบบอันเดียว

อันนี้พีคกว่าเขาควรพร้อมกันสองอันเลย

เอาไปดูไปดูไปดูภาพหน่อยควงยังไง

คุณไม่ง่ายนะเนี่ย

นี่ต้องเรียกว่าคนเห็นเขาโอ้โ

ใช่ลีลาของน้องดราเมเยอร์จากวงโยธวาทิตโรงเรียนชะอวดวิทยาคาร
จากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช

ยำมากควงพร้อมกันสองไม้แล้วก็มากันหลายคน
นำขบวนพาเรท ยี่สิบห้า โรงเรียนเข้าสู่สนามการแข่งขัน
กีฬาและกรีธานักเรียนโรงเรียนในเทศบาลนครยะลานะครับ
ก็มีประชาชนมีชาวบ้านก็ไปยืนดูกันความสวยงามของน้องเยาวชนนะครับ
ว่าดูว่าลีลานั้นเป็นยังไงนะทั้งควงไม้ทั้งเต้นนะฮะแน่นอนครับ
ไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าควงสองอันนะฮะทำให้กวาดรางวัลพาเลสของจังหวัด
แล้วก็อำเภอมาเป็นประจำแล้วครับแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งโซเชียล
คนก็ชอบแห่ไปดูกันมันก็ตื่นตาตื่นใจ
เด็กน้อยก็มาเนี่ยเต็มไปหมดเลย ใช่ค่ะ